เวลาเกิดคุณผู้ชมเห็นว่าแถวระแวกที่เราอยู่
มันด้านมีอะไรกองขยะถุงมือแพทย์
อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้แล้ว

เขาก็วอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรด เถอะ อืม
มาดูหน่อยไอ้ที่มาของสิ่งเหล่านี้ มันมาได้ยังไง ค่ะ
แบบนี้จริงเป็นขยะอันตรายมันต้องกำจัดอีกแบบนึงใช่ไหม
เพราะเขากลัวอะไรอะกลัวเชื้อโรคค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียนนะคะจากประชาชนที่อยู่ในซอยนวมินทร์สิบสาม

เขาบอกมีคนเอากระสอบบรรจุถุงมือทางการแพทย์จำนวนมาก
โยนทิ้งข้างทางอุ้ยคุณผู้ชมดูดิกี่กระสอบอะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปดูสักหน่อยว่าเป็นยังไง
ก็ไปเห็นเลยค่ะว่าเนี่ยไอ้กระสอบเนี่ยมันวางสุมกันเป็นสิบสิบเลย
ภายในกระสอบมีถุงมือทางการแพทย์จำนวนสิบกว่ากระสอบค่ะ
แล้วก็มีถุงมือทางการแพทย์ทั้งสีขาวสีฟ้าสีส้มเอามาทิ้งไว้
มีซากถุงมือที่ล้นออกมาจากกระสอบด้วยทางด้านของชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นค่ะ
คุณอนุชาอยู่ดีบอกแบบนี้ว่าตัวเขาเนี่ยมาเจอกระสอบนี้หลายวันแล้วนะ
เขาไม่รู้หรอกว่าใครเอามาทิ้งไว้แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนเนี่ย
มาตรวจสอบแล้วมาเก็บไปทำลายก็ไม่รู้ว่านี่เป็นถุงมือติดเชื้อ
หรือเป็นถุงมือใหม่หรือเป็นถุงมืออะไร
แต่ที่สำคัญชาวบ้านกลัวเรื่องของเชื้อโรคค่ะและเขาบอกว่า
คือตรงนี้ในซอยตรงนี้จะมีหลายโรงแรมที่เคยใช้เป็นสถานที่พักรักษาผู้ป่วยโควิด
และมีฮอสพิเทลเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
จะมาจากการใช้งานของกลุ่มที่เป็นฮอสปิเทลเหล่านี้หรือเปล่า
ประชาชนตอนนี้วอนขอนะคะอะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหาแหล่งที่มาของถุงมือนี้
แล้วก็ไม่อยากให้ใครเอาขยะอันตรายขยะติดเชื้อมาทิ้งไว้แบบนี้
มารับผิดชอบแล้วรบกวนเก็บไปทำลายอย่างถูกวิธีป้องกันการแพร่ของเชื้อโรคด้วยค่ะ
เพราะว่าถ้าช่วงนี้ยิ่งมีโรคระบาดมีโควิดใครเขาก็ต้องสงสัยว่าถุงมือยางมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเชื้อหรือ
ใช่แล้วเขาก็ต้องคิดว่านี่ใช้แล้วแน่